เจ้าหน้าที่รถไฟคว้าตัวชายที่พยายามกระโดดขึ้นรถไฟ
ก่อนเสียหลักเกือบถูกรถไฟเหยียบนะคะ
คือช่วยมาได้แบบวินาทีสุดท้ายจริงอยากให้ไปเห็นภาพกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือรถไฟกำลังออกแล้วนะคะ
แล้วก็ชายคนนี้ก็พยายามที่จะกระโดดขึ้นรถไฟแล้วก็เสียหลัก
ดีนะเขาช่วยเอาไว้ได้ทันคือ
ถ้าช่วยไม่ทัน คือต้อง ลงไป ที่ รางแล้วก็ รถไฟ กำลังวิ่ง อ่า ขึ้นไป บน พาน ตรงที่สอง

นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยการรถไฟช่วยเอาไว้ได้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟยะลาอำเภอเมืองยะลา
กับรถไฟสายสุราธานีสุไงโกลก
ขณะเกิดเหตุมีผู้โดยสารสามคนเป็นเพื่อนกันเขาก็พยายามจะวิ่งขึ้นรถไฟ
ขณะที่รถไฟกำลังออกจากชานชาลาสองคนขึ้นไปได้ทัน
แต่คนที่สามเสียหลักล้มลง
นายพงเพชรรักปลอดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่า
ดีใจที่ช่วยชีวิตผู้โดยสารเอาไว้ได้นะคะ
ไปฟังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่เป็นฮีโร่นะ
ช่วยเขาไว้ได้แบบนี้นะคะลองไปฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ
มีคนวิ่งขึ้นมาสามคน
คนหนึ่งคนสองโดดขึ้นไปก็พ้น
คนที่สามโดดขึ้นไปจังหวะรถมันออก เกิดตกครับ

มีพี่อีกคนนึงเป็นคนที่ว่าดึงก่อนนะครับ

นายชวนะชุมนุมพันธ์นายสถานีรถไฟยะลาเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
ทางสถานีรถไฟจริงแล้วมีการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลานะคะว่า

ก่อนที่จะขึ้นรถไฟทั้งเข้าและออก

ครั้งนี้ยังถือว่าโชคดีจริงนะคะ
ที่เจ้าหน้าที่ช่วยไว้ได้ทันก่อนจะเกิดความสูญเสียค่ะ